เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปดูฟาร์มแพ้ที่ไม่ธรรมดา
เพราะเจ้าของฟาร์มได้ชื่อว่าราชาแพะเงินล้านเมืองไทย
แล้วมาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจนทะยานสู่คำว่าเศรษฐี
กับเจ้าแม่ปลากัดที่ใครในวงการต่างรู้จัก
และห้ามพลาดกับชายคนนี้ที่เปลี่ยนขยะเป็นเงินล้าน
จากจุดเริ่มต้นด้วยเงิน หนึ่งพัน บาท
จนกลายเป็นบริษัทรีไซเคิลขยะอันดับหนึ่งของประเทศไทย

พบกับเคล็ดลับการทำเงินใหม่

ดูก่อน รวยก่อนกับรายการ
เศรษฐีป้ายแดง
จะบอกเลยว่ามีเรื่องเด็ดครับของพี่คนนี้ครับ
เพราะคุณพี่เขาทำงานแค่วันละห้าชั่วโมงเท่านั้น

แต่สามารถทำรายได้เป็นหลักล้าน

บอกเลยนะครับว่าใช้เงินลงทุนเนี่ยน้อยมาก
แต่ผลกำไรที่กลับมานะครับมหาศาล
สามารถจับเงินล้านได้เลย โอ้
รู้ครับว่าคุณพี่ศักดิ์เขาทำอย่างไร ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยครับ เราเป็นชาวสวนนะเขาจะมีสวนมีนาข้าว
คือตอนนั้นผมทำหมดสองอย่าง

มันก็มีรายได้ดีครับปีหลายแสน
พอมีรายได้ดีสักสี่ห้าปีเจอน้ำท่วมอีก

ก็หยุดคงคงจะไม่ทำเรื่อง ต้นไม้ต่อไปแล้ว

เรามีมีตลาดรองรับนมโดยกรมปศุสัตว์

แต่เราปัญหาคืองบเราไม่มีเยอะขนาดนั้น
เราก็คิดว่าเออเอาแพ้ก็ได้นะ
ตัวไม่กี่ตังค์แค่สองสามพันนะ
จนได้แพะจาก ปากช่องมาสิบสองตัว

ปีแรก ก็มีรายได้ดีนะ
หลังจากเลี้ยงไปสักห้าหกปีแล้วเนี่ย

ทำให้คนเริ่มสนใจเข้ามา
ศูนย์พัฒนาภาคใต้ก็เอาเรื่องนี้
ก็เอาคนภาคใต้ ขึ้นมาศึกษาดูงานที่นี่
แพะที่เราเลี้ยงเนี่ยคือเป็นแพะที่
พัฒนาสายพันธุ์ที่เราสามารถเป็นทำเป็นธุรกิจได้
ตภาคใต้เนี่ย ถ้าแพะที่มีลักษณะดีเนี่ย

อาหารแต่ละชนิดที่แพะกินเข้าไป

โปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้
ย่าเนเปียที่ผมปลูกไว้เนี่ยมันก็
โปรตีนมันก็เกินสิบ สิบเอ็ด สิบสองเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว

ถ้าโปรตีนสูงกว่านี้มันมีปัญหา
จะทำให้สุขภาพเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นี่คือนมแพะที่เราเรียกกันเมื่อกี้นี้
เราจะมาทำการพัชไร้

ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที

ก็จะเป็นขบวนการพัชไลท์ที่สมบูรณ์แบบ
เมื่ออุณหภูมิลดลงต่ำจาก สามสิบ องศาแล้ว

เราก็จะมาบรรจุขวด

ถัวเฉลี่ยก็ ปีหนึ่งต้องมีที่ สามสี่แสนขึ้นสามสี่แสนขึ้นขั้นต่ำเลยนะ มากสุดก็ได้เกือบล้าน แล้วมากสุดนะ ปีห้าปีลูกก็ เข้ามหาลัย หมดทั้งสามคน เราก็จะส่งส่งไม้ต่อละเราก็เป็นที่ปรึกษาคอยช่วยแบ่งเบาเขา เราวัยรุ่นใหม่แหละเขาจะต้องใช้ระบบ เทคโนโลยี ครับ
มาใช้ แพะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เป็นจุดประกายว่า ให้เรามีความความหวังเนี่ยคือง่ายคือเราทำมาหลายอย่างแต่เราเราตั้งแต่เลี้ยง
แพะมาเราก็มีรายได้ อย่างน้อยก็เลี้ยงครอบครัวได้ ส่งลูกเรียน
ได้ เนี่ยทำมีความสุขก็ดูเนี่ยอยู่กับเขาอะก็เหมือน ลูกคนที่สี่อะ โอ้ เขาเก่งมากๆ นะคะคือบาง เป็นไงบ้าง ยอด
คนอาจจะว่าว่าแบบเอ๊ะพี่สะอาดบ้าหรือเปล่าทำไมเอาพื้นที่ราคาแพงย่านบางบัวทองแบบ
มาเลี้ยงแพะ แต่บอกเลยนะคะเลี้ยงแพะแบบนี้รายได้ของเขาจับเงินล้านนั่น ต้องปรบมือให้พี่สายเขาหน่อยครับ ครับ อืมไปไหนครับ อ่าอีกแล้วอะนะโมเงิน มาเงินมา ทรัพย์มาทรัพย์จางช่วงนี้ ครับ ผม ครับผม ค่ะต่อมานะคะ มาที่เรื่องของแม่กันดีกว่า วันนี้จะพาพี่ป้องกับน้องตองค่ะ มาขอพรกันค่ะ ค่ะ นี่ งั้นรีบเลยรีบพนมมือนะคะเพราะว่าเนยจะพาไปหาพี่ไข่ค่ะหรือว่าทุกคนเรียกกันว่าไอไข่นั่นเองอย่างคุณค่ะ ค่ะโอ้โห
พี่คนนี้นะคะเขาบอกว่าขอให้ยอดขายพุ่งก็ได้ขอให้ถูกรางวัลก็ถูก พา คุณผู้ชมไป ดูที่อำเภอบางสะพานน้อย นะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นร้านเตี๋ยวพี่กิ่งหมูน้ำตกนะคะร้านเขาจะตั้งอยู่ริมถนนเจ้าของร้านก็คือคนนี้เลยนะคะคือคุณรัตติการพิสูจน์เสียงหรือพี่ค่ะได้อีก ดวงดีมาก ครับ
ประกอบอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ช่วงแรกๆนะคะเขาบอกว่าเขาพอขายได้ก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่จากนั้นค่ะ ตอนนี้นะคะ ค่ะ

แรกก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะในการปรับสูตรให้มันถูกอกถูกใจแล้วก็ถูก
ปากคนในพื้นที่ ค่ะ กระแสตอบรับดี มา ก สูตรไก่เนี่ยมันจะ ทำให้ไก่ของเขาอร่อยเขาเน้นไป ที่ความหอมของเครื่องสมุนไพร ตะไคร้ พริกไทยแล้วก็รากผักชีแล้วก็ทำให้ จนกระทั่ง ปัจจุบัน ดี มาก โอ้โห ครับ ค่ะ ครับ อ๋อ
ปี๕สีลูกก็เข้ามหาลัยหมดทั้ง๓คน

ทานกล้วยเป็นของทานเล่นนะคะ ก็มีความกรอบความหอมความมันจากธรรมชาติแบบ นี้เลยนะเคี้ยวเพลินๆนะคะ เรียกว่าดีมากๆนี่ เลยชอบ กินมาก ครับอ่า อืม กินคำเดียวไม่พอ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการขายของกินหรืออาหารเนี่ยนะครับคือเรื่องต้นทุนและผลกำไรแ ละอย่าลืมกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับเพื่อออกแบบแพคเกจจิ้ง เรื่องเรื่องของโปรโมชั่นพร้อมควบคุมคุณภาพอาหารนะครับให้ได้มาตรฐานอยู่เสมอ รวมถึงว่าสร้างความแตกต่างหาเอกลักษณ์ให้สินค้าตัวเองให้เจอ นะครับเพื่อเข้า ถึงทุกกลุ่มลูกค้าได้ อืม อืม ค่ะๆอืม ค่ะ ค่ะ

ต้องปรบเงินพี่สะอาดก็หน่อยครับ
Star เกล็ดมันจะเหมือนแบบว่าเออเหมือนกาแล็กซี่เหมือนทางช้างเผือกอะไรอย่าง เงี้ยค่ะเขา ก็จะเรียกเป็น star ค่ะค่ะ คู่ละ เก้าพัน ก็มีคู่ละ หมื่นห้าพัน ก็มีแต่ว่าอยู่ที่เกล็ดของของมุกว่ามันจะขึ้นกระจาย ทั่วตัวหรือว่าเป็นจุดเป็น แบบว่ามีความ balance ของจุดแค่ไหน อ่าใช่ใช่ ใช่ วิสวยมาก อ๋อราคาล่ะคะตัวเนี้ย อ๋อ ค่ะ

ปลาสุขภาพดีว่ายน้ำ alert อะไรอย่างเงี้ยมีความสุข ใช่ ความสะอาด ช่วงเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยสองปีเลยเนี่ยสถานการณ์โควิดบ้านเรานี่โอ้โหโดนกันระนาวนะคะพี่แอนได้รับผลกระทบไหมคะช่วงที่ผ่านมา ได้รับผลกระทบอย่าง
มากนะคะ ค่ะ เราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็
ที่บ้านมีเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเป็นเอ่อที่ขุนปลาอยู่แล้วสำหรับส่งออกมาที่ร้าน เราก็เปลี่ยนจากจากที่ร้านไปเป็นที่บ้านแทน ก็ขนยาขนอุปกรณ์ทั้งหลายแหละที่จะขายเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเอ่อพร้อมมาถึงปุ๊บซื้อที่นี่มี ค่ะ ค่ะ
โหลมีทั้งยากระชอน มีทั้งปลากลับไปเลี้ยงที่บ้านได้เลย ใครที่สนใจในอยากจะประกอบเป็นอาชีพหรืออยากจะเลี้ยงเล่นๆอะไรก็ได้ ปรึกษาพี่แอนได้พี่แอนจะให้คำแนะนำทุกอย่าง ใช่ ก็เราก็เลยทำ
ให้เราอะอยู่ตรงนี้ได้นานแล้วก็ฉายาจริงๆแล้วมันก็มาจากความที่เรามีน้ำใจต่อคนอื่นเอื้อเฟื้อต่อคนอื่นมันก็เลยทำให้เราอยู่ตรงเนี้ยโดยที่แบบว่า เราไม่เหนื่อยที่จะต้องมาสู้กับใครเพราะเราเป็นเราแค่นี้เอง นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเจ้าแม่ประกาศเงินล้านตัวจริงเสียง

ประกอบอาชีพหรือว่าการทำธุรกิจทุกอย่างจริงๆ จ้า ใช่ ครับ โอ้โหวันนี้นะคะมีแต่เรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมแน่นมากๆเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่เดียวค่ะค่ะ ตบมือ ตบมือ ครับ

ก็เมินหน้าหนีกันทั้งนั้นแหละครับ ในแต่ละวันประเทศไทยเกิดขยะ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น ตันต่อวัน จนขยะจะล้นโลกกันอยู่แล้วล่ะครับ แต่สำหรับดรสมไทยวงษ์เจริญคนนี้
กลับมองเห็นเป็นโอกาสทำเงินจากกองขยะ จนเกิดเป็นธุรกิจจัดการขยะวงพาณิชย์ขึ้นมานั่นเองล่ะครับ ทุกๆวันเนี่ยก็จะมีรถเนี่ยเดินทางมาจากต่างจังหวัด ทุกอย่างก็จะมาที่นี่ ที่นี่เป็นศูนย์กระจายสินค้าของวงพาณิชย์ เดี๋ยวเรามาดูนะว่ารถเวลาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะต้องลงกันยังไงแป๊บเดียวเสร็จเลยทีเดียวครับ เครื่องจักรที่ทันสมัย
ต้นทางจากบ้านเรือนสำนักงานร้านค้าและห้างสรรพสินค้าพอเก็บรวบรวมเข้าสู่ระบบแล้วก็ต้องเอามาคัดแยกและเข้าสู่กระบวนการจัดการ ขวดน้ำอะไรต่างๆเนี่ยที่ทิ้งกันมานี่นะปีหนึ่งสามแสนแปดหมื่นหกพันตันต่อปีเนี่ยฝาขวดเอาไปทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ได้แต่ใสๆเนี่ยไปทำเป็นเสื้อเด็กนักเรียนนะครับโพลีเอสเตอร์ อันนี้เขาเรียกว่า

แค่ผมนะครับทุกคนหลายๆคนเลยยังไม่เข้าใจเรื่องการแยกขยะว่าขยะเนี่ยจะมีมูลค่ามากขนาดนี้นะครับและท่านผู้ชมหลายท่านก็น่าจะยังไม่เข้าใจ วันนี้ต้องพึ่งด็อกเตอร์สมไทยเลยครับมาเปิดคอร์สกันเลยดีกว่าและวิชาขยะศาสตร์กันเลยครับ วิชาขยะศาสตร์ สมมุติว่าเรามีขยะเนี่ยเวลาที่เราจะเรียนวิชาเนี้ยเกิดจากเนี่ย ครับ

ขยะหน่อยซิแล้วมาดูซิว่าจะเก็บขยะกันเป็นหรือเปล่า อ่า อ่า ครับมาแล้วครับอ่าเดี๋ยว อันนี้นี่อันนี้ผมรับรองว่า ชิ้นเด็ดผมได้ราคาแน่นอนเห็นทุกสี่แยกครับ นี่ฮะ ได้ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ค่ะ เด็ดๆทั้งนั้นเลย พวงมาลัย ได้ราคาไหมครับแบบนี้ อันนี้ขายได้เหรอคะ นี่ถ้าสอบเบื้องต้นตกแล้วนะเนี่ย แต่ว่าขอโทษทีแต่มันไม่ใช่ของที่จะ สอบตกแล้ว

จะมีชีวิตที่มั่งคั่งเป็นอภิมหาเศรษฐีได้เลยถูกไหม สมัย นี้เอาแฟนที่มีเงินไว้ก่อนถูก ไหมอย่างนี้กิโล สิบสองบาท นะ แล้วเอามาเยอะๆนะลองเอามาล้านกิโลนี่นะ มันสิบ สองล้านบาทนะเขาบอกมัน ไม่ใช่บาท สอง บาท ใช่ มัน มันยิ่งใหญ่มากกว่าไป หาแฟนนี่ใช่ค่ะ อ่า สิบ สองบาทเลยเหรอคะ ได้ไหมฮะโหล้านกิโลล้านกิโลสิบ สองล้านบาท ไม่ทำงาน ละไป ขยัน ละ เอ อเลยทีเดียว เนี่ยบอกไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเปิดทำ
กันนะครับว่าเส้นทางการเป็นเศรษฐีธุรกิจรีไซเคิลขยะของดรสมไทยนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปกติจะคิดว่าการศึกษาเนี่ยเป็นใบเบิกทางสู่อาชีพสู่การงานที่ดี แต่สมัยนั้นตอนที่ด็อกเตอร์อายุ สิบห้า ปีเป็นเด็กชายสมไทยเนี่ย ครับ
นั้นคืออยากทำงานเลยอยากจะหยุดการเรียนไว้ที่แค่มศสามทำไมคะ อ่า คือเรียนหนังสือแล้วมันงงไปหมด นะแล้วก็เลยออกมา
จากโรงเรียนแล้วครับเบื่อการเรียนที่สุดเลยการเรียนในระบบเนี่ยจนกระทั่งเขา

พิมพ์ไทยรัฐเนี่ยโอ้โห ชำนาญ เลยนะโอ้โห ไทยรัฐนี่ขายดีที่สุด นะแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะขายยาขายเสื้อผ้า ขายหอมกระเทียม ทำมานี่ก็คือ ร้อยกว่าอาชีพเลยนะ ใช่ สำเร็จในวิชาหนึ่งที่เขาเรียกว่า อ๋อ ขายดีขายดีไหม คะขายดีไหมคะ ค่ะ ค่ะ ฮะ แล้วทุกอย่างนี่ถือว่า สำเร็จไหมครับ ค่ะ

ด้วยขยะเต็มไปหมดเลย ป้าไปเก็บขยะมาทำไมเนี่ย ป้าบอกว่า ไอ้ตีเอ้ย มึงรู้หรือไม่ว่าของพวกนี้เป็นของมีค่าทั้งนั้นแล้ว ขยะ ครับ โดนด่าเลย
นะเอาไปขายตรงร้านแปะขายขวดตรงหอนาฬิกาตรงนี้นะ หมดหนี้ได้สองร้อยบาทเลย ป้าพูดนิดเดียวเนี่ยเข้าใจแตกฉานเลยนี่ คือการค้นพบคุณครูคนแรกของ คนชื่อสมไทยวงเจริญเลยทีเดียว ค่ะ อุ้ย ใช่ไหมคะ ค่ะ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากคุณ
ป้าคนนั้น แล้วดรสมไทยเริ่มธุรกิจนี้ยังไงครับ ครับ ทันที เลยครับ ค่ะ เราปิ๊งบรรเจิดแล้วเนี่ยเราก็ต้องลงมือทำทันที ถูกไหมครับเรามีตังค์อยู่พันหนึ่ง พันหนึ่งเนี่ยก็แบ่งไปซื้อลูกอมลูกกวาดเนี่ยที่ถุงละหกสิบสตางค์เนี่ย แล้วก็มีถ้วยชา ค่ะ ค่ะ
หวัดลำปางอย่างเงี้ยมีไข่ไก่อย่างเงี้ยก็เอาออกไปเพื่อจะแลกเปลี่ยนเขาบางคนจะเอามาขายเราก็เอาเงินซื้อ หนึ่งพัน บาทแรกเนี่ยในความทรงจำที่เดินออกไป

ทำเนี่ย มันสั่นสะเทือนโลกและสร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัววงตระกูลของเราได้ ค่ะ ขายขยะครั้งแรกเป็นยังไงบ้างได้ราคายังไงคะ วันแรกเนี่ยนะที่ทำมาหากินตอน

ถ้าเราจะทำด้วยลำพังเราสองมือเนี่ยนะกับครอบครัวเนี่ยคงไปไม่ได้ถึงไหน เราทำอย่างไรจะสร้างคน สร้างมือออกไปพันมือเป็นหมื่นมือเป็นแสนมือ ทั้งสร้างคนทั้งสร้างสมองของหลาย ๆ คนเนี่ยมาช่วยกันคิดและก็ช่วยกันทำโรงงานรีไซเคิลก็ออกแบบตามสภาพเหตุการณ์ว่ามเราก็คงได้แค่นี้แหละันมีวัตถุดิบจากขยะประเภทไหนเนี่ยมาที่บ้านของเราบ้าง

จึงเป็นภารกิจของเราที่ต้องพัฒนาครับ อยากให้ดรสมไทยนะคะฝากถึงคุณผู้ชมที่อยากจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเราจะต้องเริ่มต้นหรือว่าจะต้องทำยังไงบ้าง คือในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยครับเราอย่าเพิ่งมัวมานั่งคิดฟังแต่ปัญหาโน้นปัญหานี้เรื่องของทางลบเข้ามาในชีวิตจนมากเกินไปมันจะบั่นทอนสมองความรู้ของเราที่จะเจริญเติบโตได้